โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยนะครับในคู่ระหว่าง
มต่อสองครับแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
แฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยบุกตีแฟนบอลทีมเยือนนะครับ
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบรายแล้วนะครับ
ก็ระบุว่าการบุกรุกสนามเริ่มต้นจากแฟนบอลฝั่งตะวันออกของสนามนะครับ
แล้วก็ตามด้วยฝั่งใต้เจ้าที่ก็มีการยิงแก๊สน้ำตานะครับ
กลับไปที่อัศจรรย์ทำให้แฟนบอลเองก็ตระหนกตกใจเลยครับ
พยายามเอาตัวรอดทำให้มีการกระแทกกันนะครับ
ผู้ชมบางส่วนเองก็ถูกเหยียบไปด้วยนะครับ
รายงานยังระบุอีกนะครับว่า
การเสียชีวิตนะครับแบ่งเป็นเสียชีวิตเนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ยสามสิบสี่รายนะครับ
ที่เหลือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซียประกาศเลื่อนแข่งขันบอลลีก
ไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ครับและอย่างน้อยในปีนี้เนี่ย
สาเหตุที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คาดมาจากว่า
ความไม่พอใจต่อแฟนต่อผลการแข่งขันของทีมเจ้าบ้านนะครับ
ที่เป็นฝ่ายแพ้ด้วยสกอร์สองต่อสามนะครับ ครับ